ที่สุดก็คงจะไม่พ้นข่าวนี้เพราะว่ารถทัวร์แห่ไปจอดที่เขาใหญ่กันเยอะ
แล้วก็ไม่ใช่เขาใหญ่หลายพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง
นี่ฮะทัวร์ถล่มสาวใจดำนะฮะเฝ้าแม่เสียแต่ว่าโดนไล่ออก

คือผมว่ามันไปตรงใจตรงใจไอ้มนุษย์เงินเดือนพนักงานออฟฟิศอย่างพวกเรานี่แหละ
คุณผู้ชมครับในระหว่างข่าวนี้ที่เราสามคนจะคุยกับคุณผู้ชมไป
เคยมีประสบการณ์การลางานหรือว่าอะไรทำนองนี้
ที่ที่รู้สึกว่าติดค้างหัวใจมาพิมพ์มา พิมพ์มานะ ใช่

ทั้งหมดเลยนะ เฟซบุ๊ก ก็ได้ มาทาง YouTube Live ก็ได้ อ่า อ่า

พวกเราโชคดีนะที่ไทยรัฐเนี่ยไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยเนาะ
ใจดีที่สุดแล้ว ใช่
แต่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าพวกเราสามคนคือจริงก็ไม่ค่อยได้ลาหรอก
เราก็จะอยู่หน้าจอเราก็จะอ่านข่าวช่วงเทศกาล

ลาอย่างเดียวคือป่วยเลย

อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ป่วย แต่วันนี้ดอมไม่ได้ป่วยนะ

คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ร้อนแรง
ร้อนแรงจริงมันเริ่มต้นจาก
โอ้โห คุณคิดดูขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ได้
ตอนแรกคนงงพี่กบคือใคร

พุ่งเป้าโจมตีโรงแรมหรูห้าดาว

เข้าไปรีวิวหนึ่งดาวให้กับโรงแรมเลยนะ

เต็มห้าดาวเนี่ยมาตรฐานถูกลดมาเหลือสามดาว

เพราะว่าโรงแรมโรงแรมนี้โอ้โหเขามีเครือ
อยู่ในต่างประเทศหกสิบห้าสาขาทั่วโลก

บางคนไม่เคยไปพักหรอกก๊อฟแต่ไปรีวิว รีวิวบอกฉัน

ผมดูเข้าไปในทุกโพสต์ของโรงแรมในเครือนะ

และกดลดการรีวิวลงให้มันแบบดาวน์ลดลงแบบนี้
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชม
ดราม่านี้เริ่มจากพนักงานคนหนึ่ง
นำแชทที่คุยกับหัวหน้ามาลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
เป็นแชทการขอขอลาหยุดงาน
เพื่อจะไปดูใจแม่แม่ป่วยหนักเป็นตายเท่ากัน

กระทั่งแม่เสียจริงคุณผู้ชม
แม่เสียจริงแต่หัวหน้าก็ยังไม่ให้ลา
แล้วยังบอกด้วยว่าจะลาออกใช่ไหมคะ
ธุระแล้วก็มาเขียนใบลาออกด้วยค่ะ
โอ้โฮ
ประเด็นนี้คุณผู้ชมครับเป็นที่อย่างที่เบิร์ตบอก
ก็เลยได้รับความสนใจสูงนะครับ
นี่แหละฮะส่วนใหญ่เข้าไปให้กำลังใจเจ้าของโพสต์
แล้วก็ไปประนามพฤติกรรมของหัวหน้างาน
แล้วก็เรียกร้องให้ต้นสังกัดตรวจสอบพฤติกรรมของหัวหน้างาน
คุณผู้ชมทีมข่าวนี่มามานี่มานี่
มานี่เลยนะมาดูใกล้ทีวีเลยนะ

ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของโพสต์

ได้คุยแล้วใช่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเธอบอกว่าเหมือนกับไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไร แล้วอะได้คุยแล้ว นี่ไง
กฎชกรอายุยี่สิบห้าปีเล่าบอกว่า
แม่หนูป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย

แม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแม่สุดหนักในระยะหลังแล้ว
พลอยเนี่ยกลับมาเยี่ยมแม่เป็นระยะระยะ
แล้วก็แจ้งอาการของแม่ให้หัวหน้ากบทราบมาโดยตลอด
ว่าแม่ป่วยแล้วคงจะอยู่ได้ไม่นาน
กระทั่งวันเกิดเรื่องคุณผู้ชมนะครับ
พลอยบอกว่ามันสุดวิสัยจริงพี่
มันฉุกระหุกนะจะหาคนแทนเพื่อนก็นะครับ
มีความจำเป็นเพื่อนอยากช่วยแหละแต่เพื่อนก็ติดติดของเพื่อนอยู่อะ
ทำให้ต้องลางานกระทันหันแต่พี่กบไม่เห็นใจ
กบคือหัวหน้างานไม่เห็นใจอันนี้เธอบอกนะ
คือเธอคิดว่าพี่กบน่าจะหาทางช่วยเหลือเธอหน่อย
เพราะเรื่องนี้มันสำคัญจริงสำคัญจริงของลูกสักคนนึงอะนะ
ก็คือไม่ใช่ไม่เคยบอกไม่ใช่ไม่เคยขอ
ก็คือบอกขอแต่เหมือนแบบเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบ
มันเหมือนไปคล่อมวันหยุดของอีกคน
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหมือนหาคนมาสแตนบายหรือหาคนมาทำแทน
ซึ่งณโมเมนต์นั้นเราหาคุณไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามันฉุกเฉิน มันต้องไปเดี๋ยวนี้
ถ้าเขาใจดีกับหนูอีกสักวันสองวันอะไรอย่างนี้ถูกไหม
หนูก็คงจะได้ลาทำได้แค่วีดีโอคอลดู
เพราะว่าตัวพลอยไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
เพราะว่าพลอยมาถึงเขาใหญ่ก็ประมาณแบบบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว
แต่แม่เสียตอนหกโมงมันเป็นแค่แบบแค่อีกนิดเดียวเอง
อยากให้พี่ใจดีกว่านี้ค่ะ
เห็นใจลูกน้องมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเหตุแบบนี้ค่ะมันไม่มีใครอยากให้เกิด
อยากให้พี่แบบเข้าใจเพราะว่าทุกคนมีแม่แค่คนเดียว
นายอดุลหกสิบสามปี
นายอดุลอายุหกสิบสามปีคนนี้เป็นพ่อของพลอย
ก็บอกว่าลูกสาวยอมรับว่าเธอก็อารมณ์ร้อนที่โพสต์ไป
แต่ตอนนี้ได้ขอโทษไปทางโรงแรมแล้ว
หลังจากนั้นคุณผู้ชมโอ้โหผู้บริหารโรงแรม
ก็ถือว่าแสดงความรับผิดชอบนะ เนี่ยครับมาชี้แจง ใช่
แล้วก็ช่วยเหลือจัดงานศพให้จนเสร็จเลยนะ นะครับส่วนพลอยเนี่ย ค่ะ
หากจบงานศพแล้วเนี่ยโรงแรมบอกว่ากลับไปทำงานนะ
กลับไปทำงานได้ตามปกตินะนะครับอันนี้ก็อยู่ที่พลอยจะตัดสินใจแล้ว
เพราะว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยก่อนหน้านี้คือก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนแต่ตอนนี้ได้คุยกันเข้าใจแล้วแล้วก็จบแล้ว
เอาล่ะมาถึงข้อความโอ้นี่คุณผู้ชมผมรักคุณผู้ชมจริงเลย
คุยข่าวกันแล้วมันสนุกมันได้ประโยชน์มันแชร์กันแบบนี้
นี่ขอเริ่มที่พี่ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังข้อความก่อนนะ
เพราะว่าเดี๋ยวยังมีต่อนะเรื่องประเด็นนี้ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบนะเคยทำงานที่เก่า
พ่อป่วยลากี่วันก็ได้แต่หักเงินไปรายวัน
แต่เราก็ทำเป็นเดือนปกติไม่เคยลางาน

ให้เลือกว่าจะเฝ้าลูกหรือจะมาทำงาน

อันนี้เข้าใจมาก เวลาลูกป่วยคือต้องการแม่อย่างเดียวเท่านั้นน่ะ ใช่ครับ
อีกคนนึงก็บอกเหมือนกันว่าเขาเคยเจอประสบการณ์แบบนี้
สุดท้ายเนี่ยคือเรามีแม่คนเดียว ลาออกดีกว่า
แล้วหางานใหม่เพราะขอดูแลแม่ก่อน
ส่งเข้ามาคุณผู้ชมประเด็นนี้ยังไม่จบนะ
น้ำแข็งต่อน้ำแข็งต่อความเคลื่อนไหวเป็นยังไง
จะบอกว่าล่าสุดเลยนะทางโรงแรมหรูที่เขาใหญ่ที่โคราชเนี่ยนะคะ
คือในฐานะที่เป็นบริษัทนายจ้าง ก็มีการออกแถลง
ผ่านทางโซเชียลมีเดียของทางเครือค่ะ
แล้วก็สั่งสอบพฤติกรรมของผู้จัดการคนนี้
ก็คือพี่กบที่เรารู้ในข่าวนั่นแหละนะ
นี่ค่ะโพสต์นี้เลย
บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นกระแสสังคม
และได้รับรายงานข่าวไปและได้ได้รับการรายงานข่าวไปอย่างกว้างขวาง
สื่อสังคมออนไลน์ตลอดวันที่ผ่านมา

พักงานพนักงานคนดังกล่าวออกจากรีสอร์ท

ในขณะเดียวกันก็ได้ดำเนินการ
สอบสวนพฤติกาพฤติกรรมของผู้จัดการคนนี้ต่อไป

สูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ
เราทุกคนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
และพร้อมให้การสนับสนุนเธอและครอบครัว
เพื่อให้สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก
และเหตุการณ์อันน่าโศกเศร้านี้ไปให้ได้อย่างเข้มแข็ง

เราทุกคนที่รีสอร์ทขอเป็นกำลังใจ
พร้อมยืนหยัดเคียงข้างในทุกๆสถานการณ์
ระหว่างช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้
ความเป็นอยู่ที่ดีของเพื่อนร่วมงานและพนักงานทุกคน
คือหนึ่งในวัฒนธรรมองค์กรที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของเรา
เรายึดมั่นในคุณค่าและวิธีปฏิบัติ
ที่ให้การสนับสนุนและเน้นการทำสิ่งที่ถูกต้อง
ด้วยความเอาใจใส่และความจริงใจ
หลักการเหล่านี้คือแนวทางส่องสว่าง
เพื่อให้เรามองเห็นเส้นทางก้าวเดิน
และชี้นำวิธีปฏิบัติและทุกความพยายาม
แต่คงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันเป็นพฤติกรรมเฉพาะบุคคลเนอะ
เราไม่สามารถที่จะไปเหมารวมว่าเฮ้ย
ทั้งบริษัททั้งโรงแรมและพนักงานทุกคนของเขาจะเป็นแบบนั้น
ถูกไหมครับเพราะว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นกับโกรธแทน

โทรศัพท์ไปต่อว่าพนักงานที่เขาทำงานอยู่
พนักงานเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อยากจะให้ทุกคนแยกแยะแล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองหน่อย
เพราะบางทีเขาทำงานอยู่แล้วโทรศัพท์ปุ๊บรับไปแล้วเขาด่าเลย
อะไรอย่างนี้ต้องแยกแยะแล้วก็จัดการให้ได้
เพราะบางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลบุคคลนั้น
ก็คือพี่กบนี่แหละใช่ไหมฮะ
แต่เนี่ยอย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าแต่จริงมันก็ส่งผลกระทบ
ไปรีวิวรถดาวโรงแรมแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณก๊อฟมากที่พูดประเด็นนี้นะครับ
ต้องขอวิงวอนเราสามคน ไม่ไม่ พี่ไม่เคยเข้าพัก
ผมไม่เคยได้ข้องเกี่ยวอะไรกับโรงแรมนี้
แต่ว่าผู้บริหารเขาก็เขาก็ได้ทำหน้าที่ตามแถลงการแล้ว
แต่ว่าเรื่องอื่นแยกกันแยกกันนะแยกกันเถอะนะ
ว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเอง
คุณสุชาติชมกลิ่นก็มีการสั่งการเลยล่ะค่ะ
ให้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน

เพราะว่าอาจจะเข้าข่ายผิดตามพรบคุ้มครองแรงงาน
ที่ให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาหยุดเพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้
ปีละไม่น้อยกว่า สาม วันทำงาน
คือหมายความว่าไม่น้อยกว่าสามวันทำงานนะคุณผู้ชม

ถ้าแปลง่ายๆคือจริงๆสามารถลากิจเนี่ยได้
มากกว่าสามวันต่อปีนะ
แม้ว่าจะเป็นลูกจ้างทดลองงานลูกจ้างรายวันแล้วก็ลูกจ้างอื่น
เรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมโดยเร็วด้วยนะคะ

คืออธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน

ถูกต้องนะฮะคือทางด้านของคุณนิยมสองแก้ว
เขาก็รับลูกทันทีของท่านรัฐมนตรี

ตอนแรกสั่งการให้พนักงานตรวจแรงงาน
ที่อยู่ในสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ที่จังหวัดนครราชศรีมาในพื้นที่ตั้งของโรงแรมนี้
ไปตรวจซินะฮะไปตรวจข้อที่จริง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วมันมีความผิดอะไรยังไง
ก็ให้ใช้อำนาจตามพรบคุ้มครองแรงงานเลย

มันเป็นวิธีระเบียบปฏิบัติหรือเป็นเฉพาะบุคคลบุคคลนั้นเท่านั้น
เอางี้คุณผู้ชมคืออ่านคอมเมนต์นะ
แต่ละคอมเมนต์ที่ส่งมาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเจอเคสแบบนี้แล้วยังทำงานอยู่
เจอไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงาน

สามารถปรึกษาร้องทุกข์ร้องเรียนได้เลย
ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัด
หรือว่าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร
พื้นที่ให้เบอร์สายด่วนเอาไว้สองเบอร์นะคะ
เบอร์แรกค่ะ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสาม
กับอีกเบอร์หนึ่งนะคุณผู้ชมจดเอาไว้นะคะ

ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
โอ้โหพรั่งพรู ข้อความมาพรั่งพรูขอบคุณจริงมากพี่เบิร์ต
ยกข้อความนี้หน่อยเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆนี้แหละหัวหน้าพูดว่าครับ ค่ะ
พ่อป่วยอีกแล้วเหรอ คือเธอบอกว่าคราวก่อนคือพ่อก็หนักแต่พ่อยังไม่เสียไง เออ
แต่ครั้งนี้แม่โทรมาใหม่ไงอีกครั้งหนึ่งแม่พ่อไม่ไหวแล้วนะฮะ
คือคนคนนี้ที่อ่านข้อความอยู่เขาบอกน้ำตาไหลเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมเขาบอกเขาโกรธมากกับการที่ พ่อป่วยอีกแล้วเหรอ แม่
เป็นคำถามที่ไม่น่าถามนะ

ใช่ คือเราต้องดอกจันไว้นะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริง
อันนี้คือเราสามารถใช้สิทธิ์ของเราได้
ไม่ใช่ประเภทแบบวันนี้ปวดหัวพรุ่งนี้ปวดตาเมื่อลืมปวดฟัน
ถ้าอะไรอย่างนี้อันนี้เราก็ไม่สนับสนุนไง อ่า